ทุกผู้ชมครับพูดถึงการถูกสลากกินแบ่งรัฐบาลถูกลอตเตอรี่เนี่ย
ท่านเคยถูกเยอะที่สุดเนี่ยเอาแบบติดต่อกันเลยนะ
กี่งวด โอ้เยอะมากถูกกิน
อันนี้ทุกงวดใช่ไหมถ้าถูกจริงเนี่ยนะจะรางวัลอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะ
ผมว่าสองงวดติดต่อกันนี่ก็เก่งแล้วนะ ก็ตื่นเต้นแล้วนะ
อ่าสามงวดนี่ก็เก่งอ่าสิบงวดนี้ให้แบบโอ้โหสุดยอดเลย

อันนี้ไม่ใช่แค่สิบงวดสามสิบหกงวด

อ่าถูกมาแล้วสามสิบห้างวดแล้วเขามั่นใจว่าเดี๋ยวเนี่ย
งวดที่สามสิบหกจะมาถึงเนี่ยผู้ชายคนนี้เขาเชื่อว่าถูกอีกแน่นอน
นี่ฮะผู้ชายคนนี้ครับทุกผู้ชมครับนี่คือนายกิจสดาแทร่โกย
วัยสี่สิบหกปีเป็นเจ้าของโรงงานน้ำดื่มในตำบลเชิงดอยอำเภอดอยสะเก็ด
จังหวัดเชียงใหม่เป็นบุคคลผู้ถูกลอตเตอรี่
สลากกินแบ่งรัฐบาลมาแล้วติดต่อกันถึงสามสิบห้างวด

ใครจะไปเชื่อฮะมีคนถูกลอตเตอรี่สามสิบห้างวดติดต่อกันนะ
คือนายกฤษดาเนี่ยเขาบอกว่าเขาเป็นผู้ที่สัมผัสตัวเลขได้
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นับถือนะโดยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นับถือเนี่ย
จะให้เลขกับเขาครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้ายแล้ว
ที่ผ่านมาเขาบอกใครไม่มีใครเชื่อแต่ติดต่อกันมาสามสิบห้างวด
และครั้งนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะให้เป็นครั้งสุดท้ายนะฮะ
งวดที่สามสิบหกที่กำลังจะออกเขาก็เลยขอบอกบุญทุกคนหน่อยก็แล้วกัน
นี่นะฮะแผ่นกระดาษสีขาวแผ่นนี้ที่ท่านเห็นอยู่นี่นะครับ
อันนี้ขึ้นอยู่กับความเชื่อนะครับท่านผู้ชมครับ
นายกิจสดาบอกว่าเลขที่จะเป็นสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดต่อไปเนี่ย
อยู่ในแถวบนนี้ให้ไปพิจารณาเอาเองตามสัญลักษณ์ที่ทำเอาไว้
สัญลักษณ์ดาวเนี่ย มีสัญลักษณ์วงกลมด้วยแล้วก็สัญลักษณ์สี่เหลี่ยมด้วย
อะไรที่จะสำคัญมากสำคัญน้อยผมก็ไม่ทราบ
แต่ว่าคุณกิจสดาบอกว่านี่ฮะเป็นไปตามนี้แน่นอน
และถ้าไม่มีอุบัติเหตุอะไรเกิดขึ้นเนี่ย
ก็คิดว่าคงจะเป็นเนี่ยแถวเนี้ยนะข้างบนเนี่ย
ส่วนแถวด้านล่างก็แล้วแต่บุญกุศลของแต่ละท่าน
ส่วนคุณพี่กิจสดาไปซื้อมาเรียบร้อยแล้ว
อย่าถามว่ากี่ใบ เป็นปึกฮะ โหเป็นปึกเลยอะ
อันนี้แค่ใบปะหน้านะ ข้างล่างไม่รู้อีกเท่าไหร่
เห็นไหม เห็นไหม ประมาณสามร้อยใบ ซื้อเยอะ
ประมาณสามร้อยใบกว้านซื้อมาแล้วนะ
แล้วก็เชื่อว่างวดที่สามสิบหกที่จะออกวันที่ สิบหกกรกฎาคมนี้
เขาจะถูกอย่างแน่นอนแล้วหลังจากนั้น
จะหยุดให้เลขแล้วเนื่องจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ที่เขานับถือแล้วก็ให้เลขมาตลอดเนี่ย
จะไปจำศีล จะไปจำศีลกันหมดแล้ว
ปกติแล้วแต่ดวงของเราแหละท่านคงไม่มาบอกแล้วอะไรแล้วนะครับเพราะท่านบอกว่าจะเป็นงวดสุดท้าย
ก็คงบอกหรือถ้าจะบอกก็ซื้ออะไรเลขมาก็โชว์ก็พอ

แล้วนะครับ เพราะว่าท่านต้องจำศีลแล้วอะไรเงี้ยครับ
นี่ฮะจากนั้นนายกิจสดาก็ไปไหว้ต้นมงต้นไม้
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ข้างโรงงานนะครับ
แล้วก็บอกว่าแถวนั้นมีลักษณะต้นไม้คล้ายกับฤษีไหว้องค์พญานาคอยู่อะไร